ไม่ให้ตำรวจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

คือเบนซเหมือนกันนะครับใช่คือเบนซเหมือนกันนะครับนี่ก็ผู้กองเบนซ
นี่ก็ผู้กองเบนส์นะฮะที่ก่อนหน้านี้ถูกจับพร้อมกับตำรวจ
ใช่แล้วก็บอกว่ามียาเสพติดเนี่ยโอ้โหอยู่ในห้องสืบเลยอยู่ในล็อกเกอร์เลย
แล้วก็เตรียมส่งขายเป็นผู้ค้ายาเองนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานนี้เป็นประธานในการกล่าวคำปฏิญาณตน
ตำรวจไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็บอกว่ารู้สึกปวดใจนะที่ตำรวจนอกแถวทำองค์กรเสียหายนะครับ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานนี้
เป็นประธานในพิธีกล่าวคำสัตว์ปฏิญาณ
เป็นข้าราชการตำรวจที่ดีมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์
และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งเป็นการกล่าวคำสัตว์ปฏิญาณตนนะครับ
ลานพระบรมราชานุสาวรีพระเจ้าตากศิลปมหาบราช
เข้าร่วมพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตนครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ตัวเองได้ประกาศต่อสู้กับยาเสพติด

บ่นตลอดเลยเนี่ยนะฮะทางด้านของพลตำรวจโทสานิทเนี่ยบ่นบอกว่าปวดใจ
ปวดใจทุกครั้งเลยที่มีประชาชนสอบถาม
ว่าจะมาปราบปรามยาเสพติดนั้นได้เก็บกวาดบ้านของตัวเองหรือยัง
หรือทำให้ข้าราชการตำรวจสะอาดหมดจดหรือยัง
กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีตำรวจนครบานนอกแถวบางคน
ขาดความยับยั้งชั่งใจปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำ
และสร้างความเสียหายให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจ
ก็กรณีของผู้กองเบนส์พร้อมพวกนี่แหละนะครับ
ที่ทำให้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบานเขาปวดใจด้วย
ขณะเดียวกันเชื่อว่าตำรวจกว่า สองหมื่น นาย
ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลส่วนใหญ่เป็นข้าราชการที่ดี ขอให้ทุกคนเข้มข้นจริงจังกับการปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติดด้วยความสุจริต ขออย่ากล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเพียง
แค่ให้ผ่านพ้นไปเพื่อให้นโยบายกวาดล้างยาเสพติดสำเร็จเป็นไปอย่าง เป็นไปโดยรูปธรรมนะครับ
ก็นี่แหละครับเป็นคำปฏิญาณตนนะครับ

ตำรวจดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตำรวจน้ำดีนะครับ ค่ะ